คุณผู้ชมฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนกันไว้
อย่าเร่งอย่ารีบมากจนเกินไปเวลาถือคงถือของหนักเนี่ยนะ
โอ้โหเร่งรีบมากแล้วไปเจอทางที่มันครูคละ
เดี๋ยวจะเก็บทรงไม่อยู่ครับ
นี่ไง ถลายจนทะลอกไปหมดแล้ว
เออถลอกถลอกถลอกพูดผิดโทษโทษ
โอ้ยถลอกหมดสิครับ

บางทีถือของเยอะสองมือนะบาลานซ์ไม่เท่ากัน

ใช่ไหมพอถึงจังหวะทางลงเท่านั้นแหละ
ถลายลงมาเลยดีไม่กลิ้งลงมา
นั่นน่ะสิ เอา
ให้ดูกันไม่ใช่ให้ดูขำอย่างเดียว

เพราะว่าไม่อยากจะให้ใครต้องบาดเจ็บนะ
เวลาขนคงขนของสองไม้สองมือ
อะ เรียก balance ให้ดี
หาจังหวะให้ดีอย่าได้เป็นอย่างคลิปนี้